เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาประมาณนี้
กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเบรกที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องการเข้าจับกลุ่ม
ซึ่งเป็นการเข้าจับกลุ่มด้วยยุทธวิธีที่ได้มีการฝึกฝนมาแล้วก็เป็นไปด้วยความราบรื่น
แต่ว่ามีอีกช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่จับกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะมันมีภาพและเสียงที่ได้ยินเสียงตำรวจเนี่ยพูดกับผู้ก่อเหตุ
บอกว่าไม่เป็นไรนะปลอดภัยนะตรงนี้ค่ะนะคะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันว่าอันนี้คือยุทธวิธีของตำรวจด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งได้อธิบายค่ะว่าทำไมถึงมีคำพูดในลักษณะแบบนั้นกับผู้ก่อเหตุนะ
คือท่านอธิบายแบบนี้ค่ะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่การสอบปากคำนะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการสอบปากคำ
แต่ไม่ใช่การสอบปากคำทีนี้เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชน
ต้องมีทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วยกับพนักงานสอบสวน
เพราะฉะนั้นหน้างานตรงนี้หลังจากที่ควบคุมตัวได้เนี่ย
อันนี้คือการพูดคุยนะเป็นการเจรจา เป็นการเจรจาแบบพิเศษด้วย
คือการเจรจากับบุคคลที่อยู่ในภาวะวิกฤต จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ก็คือ
ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย สงบลง เขาอาจจะมีอาการตื่นเต้นหวาดกลัว อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ให้อาการของเขาค่อยสงบลง
ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ก่อเหตุเอง
ของเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีประโยคบอกว่าอ่าค่อยๆนะปลอดภัยแล้ว
อันนี้คือประโยคที่มีการถ่ายทอดกันออกมานะคะ
ซึ่งก็มีการสอบถามนะคะว่าแล้วมีอาวุธอื่นอีกหรือเปล่า
รวมถึงมีคนอื่นอีกหรือเปล่าที่ทำผิดอยู่ด้วย
อันนี้ก็ต้องสอบถามเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเพิ่มเติมขึ้นอีกค่ะ
เรียบร้อยแล้วตัวน้องเนี่ยเขายังถ้าสังเกตการพูด
ก็ยังเหมือนตาตามองเห็นบุคคลอื่นแล้วก็หูแว่ว ครับ
ถ้าการพูดเราลักษณะหนึ่งคือปฏิเสธ
หรือพูดโชคโคกข้างมันจะทำให้ตัวผู้ก่อเหตุ
ตามหลักอาชญาวิทยาและจิตวิทยา
ทำให้เขาอารมณ์ระเบิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ข้อมูล
จากเขาว่าเขาก่อเหตุกับใครมากี่คน
เพราะฉะนั้นแล้วการที่ทำให้เขาความดาวน์ลงเนี่ย
มันก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย
ครับ เป็นเป็นหลักทางทฤษฎีหลักทางวิชาการครับ อ่า
เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินประโยค
อย่างที่ตำรวจได้พูดกับผู้ก่อเหตุนะคะหลังจากที่จับกุม
พลตำรวจตรีธีรเดชเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
หลังเกิดเหตุก็มีการติดต่อผู้ปกครอง
ของผู้ก่อเหตุตามขั้นตอนกฎหมายนะคะ
แล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีทัศนคติที่ค่อนข้างจะไม่ดีกับผู้ปกครอง
ซึ่งอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
แพทย์จะประเมินสภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุ
โดยเฉพาะผู้ก่อเหตุเป็นเด็กก็ต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องรอบคอบด้วยค่ะ
ตอนนี้เราให้ทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ประเมินสภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุ
ซึ่ง ในเคสนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กอายุ
สี่ปีเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีความละเอียดอ่อนในข้อกฎหมาย
แล้วก็วิธีการปฏิบัติอย่างเราต้องรัดกลุ่มรอบคอบครับ
ทัศนคติเด็กกับผู้ปกครองค่อนข้างไม่ดี

ก็แต่ว่าคนที่ติดต่อผู้ปกครองคือผมเองครับ
ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่
เขาทราบตามขั้นตอนการปฏิบัติ
ตอนนี้เด็กก็สภาพจิตใจดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง

คือพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางพลตำรวจตรีธีรเดชนะมองว่าการฝึกสำคัญนะคุณกาย
การฝึกเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย

ตำรวจนี่คือเผชิญเหตุแล้วก็ช่วยเหลือ

แต่ว่าเราเราท่านท่านทุกคนเนี่ยที่มีโอกาสเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
วันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ต้องฝึกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็หน่วยงานอื่นด้วยรวมถึงในโรงเรียน
ก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานเรื่องพวกนี้ก็ควรจะต้องสอนแล้วล่ะ

ต้องมีการฝึกเหมือนกันเพื่อที่จะได้ลดความสูญเสียนะคะ
นอกจากนี้นะคะคดีนี้อยู่ในความสนใจมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการแชร์ภาพเหตุการณ์ภาพของผู้ก่อเหตุ
อันนี้ค่ะตำรวจขอความร่วมมือนะคะว่าอย่าเผยแพร่
เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องห่วงที่สุดก็คือสังคมนะคะ
เผยแพร่ออกไปเป็นการซ้ำเติมแล้วมันจะยิ่งทำให้สังคมเกิดความบอบช้ำ
ที่สำคัญก็คือว่าบางทีการแชร์ไปเนี่ยมันจะเป็นการส่งสัญญาณ
อาจจะทำให้เกิดการเลียนแบบขึ้นอีก อันนี้ก็มีความเป็นห่วงในจุดนี้ด้วยนะคะ ครับ